คุณผู้ชมครับในวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว
หลังจากสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนสามารถขึ้นไป
กราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
บรรยากาศแต่ละวันนั้นก็จะมีประชาชนนับหมื่นๆคนนะครับ
ที่รอต่อแถวขึ้นไปกราบถวายบังคม
แล้วก็ล่าสุดนี้ครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
ก็เตรียมที่จะย้ายเต็นต์ในฝั่งทิศใต้ของสนามหลวง
เพื่อจะส่งคืนพื้นที่ให้กับหน่วยงานต่อไปเนี่ย
รับดำเนินการจัดการเคลียร์พื้นที่ดังกล่าว
ให้ทันภายใน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
ทันทีที่ประชาชนเดินทางกลับออกจากท้องสนามหลวงหมดแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มทำการรื้อเต็นต์ในทันทีค่ะ
ประชาชนทยอยเดินทางมาบริเวณท้องสนามหลวง
เพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวังโดยวันนี้สำนักพระราชวัง
เปิดให้ประชาชนเข้าตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกา
โดยประชาชนที่เดินทางมาถึงท้องสนามหลวงแล้วนะคะ
สามารถไปต่อแถวเข้าคิวจุดท้ายแถวท้ายคิว
ซึ่งอยู่บริเวณกึ่งกลางท้องสนามหลวง
แต่ในวันนี้มีประชาชนมาขึ้นรอกลับ
ถวายบังคมพระบรมศพเป็นจำนวนมาก
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปรับมาใช้วิธีให้ประชาชน
เดินออกจากจุดศูนย์กลางจากบริเวณท้องสนามหลวง
แล้วเลี้ยวซ้ายผ่านหน้าสารดีกา
จากนั้นให้เดินตรงไปตามถนน
กระทั่งถึงหน้ากระทรวงกลาโหม
หรือบริเวณทางแยกช้างสามเสียน
เลี้ยวขวาเดินผ่านหน้าพระบรมมหาราชวัง
แล้ววนตามถนนมายังจุดรอคอยหน้าวัดมหาธาตุ
ซึ่งประชาชนที่เดินทางมาระบุว่า
การจัดแถวค่อนข้างเป็นระเบียบค่ะ
และทำให้ไม่ต้องรอนานจนเกินไป
ก็สะดวกสบายค่ะ ก็นั่งรถ
เห็นก็สบาย ค่ะ ก็ซึ้งมาก เขาบริการ

ก็บอกทางทางนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สะดวกค่ะกราบ
บอกให้ท่านไปสู่สวรรค์ค่ะ

พักผ่อน

ที่รู้ข่าวก็ทานข้าวไม่ลง

ค่ะ
บังอะร้านติดติดกัน
ไปกราบไปกราบท่านก็อธิษฐาน

ค่ะและสำหรับประชาชนที่มานั่งรอแถวนะคะ
บริเวณประตูวิเศษชัยศรี
คือประชาชนที่เดินทางมาถึงท้องสนามหลวง
เพื่อรอเข้าคิวตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ

เจ้าหน้าที่จะกำชับเป็นครั้งสุดท้าย
ถึงการขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ

โดยเฉพาะการนำโทรศัพท์มือถือติดตัวเข้าไปนะคะ
ให้เปิดใช้ระบบสั่นหรือปิดเสียง
ห้ามถ่ายรูปอย่างเด็ดขาดค่ะ
แต่จะสามารถถ่ายรูปได้อีกครั้ง
หลังจากออกมาจากพระบรมมหาราชวังแล้ว
นอกจากนี้นะคะทางกอรรส ยังได้อำนวยความสะดวก
โดยการนำเก้าอี้มาให้ประชาชนนั่งรอภายในเต็นท์ค่ะ
แต่ด้วยประชาชนที่มีเป็นจำนวนมาก
บางคนจึงต้องนั่งกับพื้นนะคะ

ด้านในพระบรมมหาราชวังให้ประชาชนดูด้วย

เพื่อที่จะเข้าไปทำธุระส่วนตัว
แนะนำว่าให้จดชื่อเพื่อนที่ด้านหน้าและด้านหลังของตัวเองค่ะ
จดจำแถวที่นั่งให้ได้นะคะ

เพื่อที่จะได้กลับมายังที่เดิม
โดยไม่เสียสิทธิ์การเข้าคิวค่ะ
ประชาชนที่จะเดินทางมายังท้องสนามหลวงนั้น

ใครที่จะนำคนสูงอายุมาก็ขอให้ตรวจสุขภาพค่ะ

ก็ควรที่จะเขียนเบอร์โทรศัพท์ติดตัวให้กับเด็กไว้ด้วยนะคะ
และกำชับรวมถึงชี้จุดรวมพลให้เรียบร้อยค่ะ
ป้องกันการพัดหลงด้วยนะคะอารยาโพจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ